ท่านผู้ชมครับการแถลงข่าวสรุปสำนวนคดีในคดีอาญานะฮะที่ครูปรีชากับหมวดจรูนฟ้องกันไว้
เรื่องขโมยสลากเรื่องแจ้งความเท็จอะไรพวกนี้เนี่ย
ตำรวจโดยพบตรแถลงไปแล้วเมื่อตอน สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ใช้เวลาประมาณสักสี่สิบนาที
เราตัดบางช่วงบางตอนที่เป็นช่วงใจความสำคัญ
มาให้ท่านฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปฟังพร้อมกันเลยครับ ค่ะ สวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกคนและทุกแขนงนะครับ
วันนี้ผมและคณะทำงานโดยท่านพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางและกองปราบ ซึ่งรับผิดชอบคดีอาญา ที่สภ.เมืองกาญจนบุรีเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ ที่ผ่านมา
จะขอสรุปความเป็นมาของคดีอาญาเชื่อมโยงกับสลากกินแบ่ง สามสิบ ล้าน
ที่เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนนะครับ
ซึ่งเป็นคดีความระหว่างครูปรีชากับร้อยตำรวจโทจรูญ
คู่กรณี ทั้งคดีอาญา และคดีแพ่ง
ผมเน้นย้ำนะครับ ทั้งคดีอาญาและคดีแพ่ง
ในเวลาไล่เลี่ยกัน จนทำให้พี่น้องประชาชน
และสังคมเกิดความสงสัยว่าใครเป็นเจ้าของ
หรือผู้ครอบครองสลากกินแบ่งดังกล่าวกันแน่
แล้วหลังจากนั้นผมจะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชน
ได้สอบถามในทุกประเด็นที่สื่อมวลชนสงสัย
และก็ขอสงวนในบางประเด็นจะไม่ขอตอบ
ถ้าไป เกี่ยวข้องกับคดีแล้วจะทำให้รูปคดีเสียหายนะครับ
ความถูกต้อง ความเป็นธรรม ต้องมีในสังคม
ซึ่งตำรวจเนี่ยจะเป็นหลักประกันให้พี่น้องประชาชน

ตำรวจมีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินคดีอาญาแผ่นดิน
ส่วนเรื่องคดีแพ่ง คู่กรณี ไปฟ้องร้องกันเอง
ตำรวจไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องและไม่กล้าก้าวล่วงในส่วนตรงนั้น

สำหรับคดีอาญาที่สภ.เมืองกาญนั้น
ครูปรีชา ช้าๆนะครับ

ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษกับร้อยตำรวจโทจรูญ
ว่ายักยอกทรัพย์และรับของโจร
แล้วหลังจากนั้นก็ไปฟ้องศาลแพ่งที่เมืองกาญ

ค่ะเราก็สรุปใจความสั้นให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะ

ครูปรีชากับเจ๊บ้าบินหรือนางรัตนาพร
ถูกสารอนุมัติออกหมายจับเรียบร้อยแล้วสามข้อหานะคะ

และให้การเป็นเท็จทำให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา

ตอนนี้ทั้งครูปรีชาและเจ๊บ้าบิน
อยู่ในความควบคุมของทางพนักงาน

นำตัวไปตรวจค้นบ้านอะไรเรียบร้อย

มาที่กองบังคับการปราบรามต่อไป
นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องตามกันต่อนะคะ

จากฝากฝั่งของหมวดจรูนและทนายสิทธาด้วย

ช่วงของรายการพิเศษหมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วนะคะ